ตอนเด็กเราเรียนนะฮะเรื่องวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณี
เรียนรู้ตัวละครตัวหนึ่งก็คือสุดสาคร
ใช่คือสุสาครเนี่ยเป็นลูกของพระอภัยมณีกับนางเงือก

อยู่กับพระฤษีได้เจอแม่นางเงือกเป็นบางครั้งบางคราว
แต่พอสามขวบปุ๊บสุสาครก็จะออกตามหาพระบีดาตามลำพัง
ทีนี้คำถามที่เราถามคุณผู้ชมตั้งแต่ท้ายเบรกที่แล้ว
ถามคุณผู้ชมว่าการที่สุดสาคร

ค่ะเป็นโจทย์ในหนังสือเนี่ยคุณผู้ชมแล้วดูเด็กน้อยตอบสิ
เนี่ยเด็กน้อยตอบบอกว่าไม่สมควรทำ
เพราะตอนสามขวบต้องเริ่มเข้าอนุบาลหนึ่ง
ใช่ เรื่องนี้นะเพจหนึ่งเขาบอกว่า
จะไม่ยอมเห็นรูปนี้คนเดียวแน่
ก็เลยได้เผยแพร่ภาพหนังสือแบบเรียนที่เป็นแบบฝึกหัด

การที่สุสาครออกตามหาพระบิดานักเรียนคิดว่าสมควรทำหรือไม่
เพราะเหตุใดก็มีคำตอบคำตอบนี้มา
และที่สำคัญคุณครูให้ถูกด้วย
ถูกต้องค่ะคือคุณแม่เนี่ยเขาใช้ชื่อทวิตว่ายออย.

นี่ติวลูกแล้วเจอสิ่งนี้เป็นแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทย
ที่ลูกชายตอบคำถามตามความคิดของลูก

เอาจริงจะว่าไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงกับวรรณคดีไทยนะ
แต่ด้วยความที่เด็กเขามีเหตุผลของเขา

คือคอมเมนต์บอกว่าตอบแบบนี้สิครับมีอนาคตดีเด็กคนนี้
เพราะว่าตอบด้วยความรู้ของตนเองที่เกิดจากชีวิตจริง
เกิดจากการวิเคราะห์ไม่ได้เกิดจากการท่องจำ

ใช่เด็กคนนี้คนที่ตอบเนี่ยเขาบอกว่าชื่อน้องเม็ดใช่ไหม

เออก็หลายคนก็เห็นแล้วก็อมยิ้ม

ไม่คิดว่าคนจะรีทวิตนี้เยอะขนาดนี้
แล้วก็ชื่นชมคุณครูด้วยนะบอกคุณครูก็ดี
มีการวิเคราะห์มีการให้คะแนนเด็กดีนะครับ